คุณผู้ชมครับวันนี้มาติดตามเรื่องของชาวนากันหน่อยนะครับ
ตอนนี้หลายจังหวัดเองก็จะได้ผลกระทบกับเรื่องของน้ำท่วม
หลายคนบอกว่ารัฐบาลอยากจะให้ไปช่วยกันหน่อยเรื่องของราคาข้าว
แต่ว่าวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่พื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกดกันหน่อยนะครับ
พื้นที่นี้แม้ว่าถูกน้ำท่วมกันไป
แต่ว่าชาวนาที่นี่เขามีการรวมตัวกันทำนาแปลงใหญ่ครับเป็นผลดีครับ
ทำให้ขายข้าวราคาก็ดีขึ้นด้วย
เอกชนเดินทางไปถึงพื้นที่ไปรับซื้อข้าว
แล้วก็ไปทำเป็นข้าวถุงบรรจุเป็นแบรนด์ของชาวนาไทยจำหน่าย
ติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
นาข้าวเหลืองอารามที่อำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยว
หลังเริ่มต้นการเพาะปลูกมาตั้งแต่เดือนเมษายน
โดยนาข้าวที่เห็นนี้นะคะเป็นนาข้าวที่รวมตัวกันเป็นนาแปลงใหญ่
ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกร
โดยความร่วมมือของชาวนาภาครัฐและเอกชนค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
ซึ่งก็จะเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ
และข้าวพวกนี้นะคะก็จะเริ่มออกสู่ตลาดประมาณเดือนธันวาคมค่ะ
ชาวนาบอกว่าการรวมตัวกันเป็นนาแปลงใหญ่มีข้อดี
ทำให้ขายข้าวได้ราคากว่าปกติไม่น้อยกว่า สามร้อย บาทต่อตัน
แต่ก็มีเงื่อนไขว่าชาวนาต้องปลูกข้าวคุณภาพ

ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ข้าวที่เป็นข้าวคุณภาพที่สูงขึ้นค่ะ
เงื่อนไขเขาก็บอกให้ใส่ ปุ๋ยหมอดิน
ใช้ปุ๋ยหมอดินมาใส่
มันจะได้ผลมันต้องไปซื้อข้าว
ซื้อปุ๋ยอันแบบบวกอเนกเกษตรกรหน้าพวก
พวกเก๊กพวกหยังนะพวกอินทรีย์อินเซอร์เขาว่าอยากให้ใส่เขาให้ใส่ปุ๋ยหมอดิน

ให้ดินมันถลายเสื่อมได้
เขาอ่านสินะเขามาแนะนำ
หลังการเก็บเกี่ยวชาวนาจะนำข้าวมาขายที่จุดรับซื้อ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบความชื้นเพื่อวัดคุณภาพข้าว
โดยราคารับซื้อความชื้นร้อยละยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
ราคาทั่วไปจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม

จะรับซื้อที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม

พร้อมรับหน้าที่นำข้าวหอมมะลิเหล่านี้
ไปบรรจุถุงขายภายใต้แบรนด์ข้าวชาวนาไทยค่ะ
มองว่าผู้บริโภคถ้าหากหันมาบริโภค
ข้าวเปลือกฤดูกาลใหม่ข้าวสดเพิ่มขึ้นนะครับ

ออกจากต้นน้ำแปลงเกษตรกรเร็วขึ้น
ก็มีกำลังซื้อหมุนเวียนกลับเข้าไปซื้อ
ข้าวเปลือกในพื้นที่เพาะปลูกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็เป็นการทำให้กลไกราคาตลาดนะครับ
รับซื้อข้าวเปลือกในราคาที่ยุติธรรม
เหมาะสมกับเกษตรกรนะครับ
จึงเกิดโครงการข้าวชาวนาไทยนะครับ
แล้วก็หวังว่าเป็นราคาที่ผู้บริโภค
จะสามารถเข้ามาสนับสนุน
แล้วก็ซื้อได้ในราคาที่เป็นธรรมนะครับ
ทั้งต่อผู้บริโภคแล้วก็ต่อเกษตรกรนะครับ
ข้าวชาวนาไทยบรรจุถุงละ ห้า กิโลกรัม
เป็นข้าวหอมมะลิใหม่ที่จำหน่ายในราคาทุน

จำหน่ายผ่าน สี่ ช่องทางคือเซเว่น
ปัจจุบันมีชาวนาในพื้นที่ภาคอีสานเป็นสมาชิก สามพันห้าร้อยแปด ราย
ในพื้นที่ปลูกข้าว เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสิบสี่ ไร่
มีผลผลิตข้าวเปลือกปีนี้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัน
และคาดว่าในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทับ สองพัน
จะมีพื้นที่ปลูกข้าวนาแปลงใหญ่เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งแสนไร่
โดยภาคเอกชนหวังว่าการรวมกันเป็นแปลงใหญ่รับซื้อข้าวสูงกว่าตลาด
จะเป็นจุดเปลี่ยนให้เกษตรกรไทย
หันมาผลิตข้าวคุณภาพปลอดสารเคมีกันมากขึ้น
เพราะจะนำไปสู่ความยั่งยืนทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคได้ในอนาคต
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน